ฟิล์มครับชื่อเสียงหน้าตาหล่อขนาดนี้จะได้เปรียบคนอื่นไหมครับเนี่ย
โอเค ก็เดี๋ยวขอพูดสองสองเรื่องก่อนนะครับ อ่า
คือเรื่องแรกเนี่ยที่คุณหมอพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำพรรคพลังท้องถิ่นไทยนั้นมีนโยบายชัดเจนนะครับครับ
ก็เลยก็คือว่าการกระจายนะครับอำนาจสู่ท้องถิ่น ทั้งหมดเนอืม
ก็คือกระจายอำนาจของรัฐนะครับเข้าไปสู่ท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง แห่ง
ให้เกิดความเจริญเกิดขึ้นมา มีการปกครองของตัวเอง
เรื่องต่อมายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองแล้วว่าไม่จำเป็น
เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบริหารหรือว่าการบริหารองค์กรต่าง
เดี๋ยวนี้เวลาการสั่งงานคนยุคใหม่เนี่ยเขาสั่งงานกันแค่ว่า
วัดที่ไตรมาส สาม เดือนหรือ หก เดือนแค่นี้พอแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ชาติจริงๆแล้วผมมองว่า
ระยะปีที่สั้นๆเนี่ยสี่ปี ห้า ปีเพียงพอ
เพราะว่านวัตกรรมเทคโนโลยีไอเดียต่างๆ มันเปลี่ยนในทุกๆ ปี
มันไม่สามารถที่จะมาบ่งบอกได้ว่าในระยะยาวยาวขนาดนั้น

ผมมองว่านานเกินไปแต่ว่าด้วยความเป็นประชาธิปไตย
เราสามารถเห็นต่างกันได้ มันถึงจะเกิดประโยชน์นะครับ ครับครับอืมเออ ค่ะ

ขออนุญาต เสริมจากคุณฟิล์ม เล็กน้อยนะครับ ครับ ครับ
คือตอนนี้เราเข้าใจกันว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย
ออกมาเพื่อที่จะวางแนวทางรากฐานของการพัฒนาของประเทศชาตินะครับ

มันไม่มีประเทศไหนครับที่ออกยุทธศาสตร์ชาติ

รวมถึงการผูกพันไปถึงรัฐบาลหน้าด้วยที่มาจากการเลือกตั้งนะครับครับ
โดยที่ทำให้ยุทธศาสตร์ชาตินั้นมีลักษณะเป็นกฎหมายนะครับ
และกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินั้นมาจากการแต่งตั้ง

ซึ่งจริงแล้วเราทำให้เราเห็นว่า
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ไม่ใช่เครื่องมือที่จะทำให้ประเทศชาติ

แต่จะทำให้กลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นคนที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับ
คุณฟิล์มฉันโทษคุณเลยหลุดประเด็นทำไม
ประโยคคุ้นนะเนี่ยประโยคคุ้น
แต่ ไม่เป็นไรเรา เห็นต่างกันได้ เวทีนี้ คือเวที ดีเบตคุณปิมมีต่อไหม ก็แค่อยาก จะแชร์ ไอเดีย คุณเดีย